คดีที่ชายสองคนทะเลาะวิวาสกับนักท่องเที่ยวสาวชาวโปรตุเกตนะครับ
แล้วก็มีการใช้ขวดตีหัวนักท่องเที่ยวไป
ก็เป็นคลิปอย่างที่หลายคนคงได้เห็นกันแล้วนะฮะ
เรื่องราวของการถกการเถียงการลงไม้ลงมือ
และสุดท้ายลงเอยด้วยการที่ชายไทยใช้ขวดตีศีรษะนักท่องเที่ยวชาวโปรตูเกตนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่เพื่อสอบถามชายในคลิป
ก็คือนายจักริจจันตะสอนอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดเชียงราย
ซึ่งเป็นคนที่ใช้ขวดตีหัวนักท่องเที่ยวนะครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าในวันเกิดเหตุ
นักท่องเที่ยวในคลิปซื้ออาหารมานั่งกินอยู่ที่หน้าร้าน
ซึ่งถือว่าขวางทางเข้าร้านขายยาที่พวกเขาทำงานอยู่
และพวกเขาต้องคอยรับนักท่องเที่ยวที่อาจจะได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยไปตักไปเตือนบอกให้นักท่องเที่ยวทั้งสองคน

ใช่๓รอบ๓ครั้งว่าขอให้ออกจากหน้าร้านไป

ครั้งสุดท้ายผู้ชายไทยคนนี้ก็บอกว่า

นักท่องเที่ยวเสื้อขาวก็เลยเดินเข้ามา
จะบีบคอทำร้ายนายปิติพัฒน์สังขหะ
ซึ่งก็เป็นเพื่อนนายปีติพัฒน์เนี่ย
ก็คือคนที่ใส่เสื้อลายสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ
แต่ว่านายจักริตคือคนใส่เสื้อสีดำนะครับ
หลังจากนั้นก็เป็นเหตุตะลุมบอลกันแล้วครับ
ซึ่งนายจักริตก็ยอมรับกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าตัวเขาเองก็ยอมรับนะ

เป็นเพราะสถานการณ์ตอนนั้นระงับอารมณ์ไม่อยู่
ฝากขอโทษสังคมและขอโทษชาวเกาะพงัน

แล้วก็เขาเองก็ยอมรับความผิดทั้งหมดนะฮะ
ก็มาชี้จุดเกิดเหตุหน้าร้านขายยาที่เขาทำงานอยู่ให้ดู
แล้วก็ช่วงจังหวะเวลาที่เขาใช้ขวดตีหัวนักท่องเที่ยว

แล้วที่ฟาดก็คือเหมือนกับบันดาลโทษะ
เหมือนอารมณ์อารมณ์ชั่ววูบอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนั้นคือผู้หญิงเขา ล็อกคอผม
แล้วคือเขาไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลย
ห้ามผู้หญิงเสื้อสีส้มก่อนเพื่อไม่ให้เข้ามาหาคนนี้
แล้วมาหาคนมาหาพี่เขา
แล้วพอผู้หญิงเสื้อสีขาวที่อยู่กับพี่เขา
เห็นว่าเราห้ามเพื่อนเขาเสื้อสีส้มผู้หญิง
ก็หันมาหาเราก็จับคอเรา

คือนายจักริตบอกว่าตอนนั้นระงับอารมณ์ไม่อยู่จริงนะครับ
ก็ขอโทษสังคมขอโทษชาวเกาะพังงันนะครับ
รับความผิดที่ลงมือตีหัวนักท่องเที่ยว
ก็จะรู้ว่าชาวต่างชาติทั้งคู่มีพฤติกรรมอย่างไร
ก็อยากให้ผู้คนคอมเมนต์ทางโซเชียล

อย่าต่อว่าไปยังพ่อแม่ไปยังครอบครัวของเขา
คือเขาบอกเขาทำงานที่ร้านขายยาแห่งนี้มา ห้า ปี

เพราะปกติแล้วเป็นคนที่ไม่วู้วามอยู่แล้ว

เมื่อวานนี้ตำรวจสพเกาะพงันก็นำตัวทั้งนายจักริดจัน
ใช้เวลาในการสอบปากคำประมาณ สอง ชั่วโมง จากนั้นพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายดำเนินคดีกับคนทั้งคู่
แล้ว แล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
ส่วนผู้เสียหายตำรวจทราบว่าเป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวโปรตูเกต
ตำรวจตรวจสอบพบว่านักท่องเที่ยวสาวชาวโปรตูเกตที่ถูกตีหัวเนี่ยนะครับ
เดินทางออกจากเกาะพงันไปขึ้นเครื่องบินที่จังหวัดภูเก็ต
เพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศดูไบตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
และก็ไม่ได้เข้าแจ้งความไว้นะครับ
นี่เป็นคดีหนึ่งแล้วเกิดขึ้นที่เกาะพงันที่จังหวัดสุราธานีนะครับ